นอกจากประสบกรณิกรชาวไทยที่หลั่งไหลมาที่พระบรมมหาราชวังแล้วก็ท้องสนามหลวงแล้ว
คนบันเทิงเองที่มาร่วมกันจับมือกันเป็นจิตอาสา
ก็ยังคงเดินทางไปที่บริเวณพระบรมมหาราชวังแล้วก็ท้องสนามหลวง

เพื่อสารต่อสืบสารพระราชปนิษฐานตามรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
การแสดงออกซึ่งความรักและเทิดทูนต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชของเหล่าคนบันเทิง
นอกจากจะแสดงออกผ่านการแสดงความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้ว
ยังคงเดินหน้าจับมือกันทำหน้าที่จิตอาสาในด้านต่าง
เพื่อบริการและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทุกคนที่เดินทางมาแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยในวันนี้กลุ่มดารานักแสดงจากสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด
อาทิอ๋อมอักขพันธ์ โซฟีอับสรสิริ ฮาน่าลีวิส เซินเจิ้นพัสธร และจินจินนะ
ได้นำริบบิ้นสีดำมาแจกให้กับประชาชนที่บริเวณศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร
พร้อมทั้งทำหน้าที่จิตอาสาช่วยเก็บขยะบริเวณโดยรอบสนามหลวง
ซึ่งทุกคนก็ตั้งใจอยากที่จะทำความดีเพื่อถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกครั้ง
และอยากให้ประชาชนชาวไทยทุกคนหันหน้ามารักและสามัคคีกันดังเดิม
ก็มาทำหน้าที่จิตอาสานะครับมาช่วยกันเก็บขยะมาช่วยกันแจกริบบิ้นนะครับแล้วก็มาเหมือนกับว่ามาร่วมกันส่งพ่อหลวงของเราด้วยครับผม ผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นความตื้นตันอยู่ในความในความโศกเศร้านะที่เห็นคนไทยสามัคคีกันแล้วก็รักกันช่วยเหลือกันแบ่ง
ก็สำหรับฮาน่านะคะก็ คือการเป็นผู้รับแล้วก็เป็นผู้ให้ที่ดีค่ะ
คือทุกคนจะสามารถเป็นผู้รับได้แล้วก็ผู้ให้ที่ดีได้
ก็คือจะทำให้ประเทศของเราเนี่ยคือมีความสามัคคีกันค่ะ
ความสามัคคีจริงเป็นหัวใจของเมืองไทยจริงนะคะ
ยิ่งในสถานการณ์แล้วก็ยิ่งในช่วงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
แล้วก็การที่เห็นทุกคนออกมาวันนี้แล้วก็เห็นทุกคนได้รักกัน
แล้วก็ทำดีด้วยกันเพื่อพ่อเป็นเป็นอะไรที่มันปลื้มจริงๆ
เช่นเดียวกันกับพิธีกรมากความสามารถ
ณเนเกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงณอายุทยา
ที่ก็เดินทางมาทำหน้าที่จิตอาสาที่บริเวณศาลหลักเมือง
เน็กบอกกับสื่อมวลชนบอกว่าตลอดชีวิตที่เหลืออยู่นี้
จะขอเดินตามรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และจะทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีถวายพระองค์ตลอดชีวิต
ในช่วงนี้เนี่ยผมทำรายการพิเศษ เพื่อที่จะเทิดพระเกียรติของพระองค์ท่าน
ก็เลยได้ฟังเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มากมาย
เรื่องราวที่เราไม่เคยได้ยินอีกเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับพระองค์ท่าน
ก็เลยทำให้ผมมีความรู้สึกว่า
เป็นเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับ
ที่ที่ได้เกิดและมีชีวิตในรัชกาลของพระองค์นะครับ
ผมก็ได้แต่ แต่บอกกับตัวเองแบบนี้ครับว่า
ว่าทั้งชีวิตที่ยังมีอยู่ทั้งหมดนั้น

ดำเนินตามรอยแล้วก็
แล้วก็นำนำพระบรมราโชวาท
แล้วก็แรงบันดาลใจมากมายของของท่านมาใช้ในการดำเนินชีวิตผม
ผมเพิ่งเข้าใจคำว่าพอเพียงเมื่อไม่นานมานี้เองครับ
ผมเข้าใจว่าต้องประหยัด

จะต้องยากจนจะต้องใช้น้อย

ภาพมีกินมีเก็บมีแบ่งปัน

เรื่องเกี่ยวกับความพอเพียงนั้นสำคัญที่สุด ทุกคนสามารถ

นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี้มาใช้ได้

มันมีความหมายอย่างนั้นจริงครับ

พระชนมายุตลอดราชการเพื่อทำงาน
ผมว่า แล้ว

ผมว่าเราก็ต้องปฏิบัติหน้าที่พลเมือง

แต่จริงแล้ว ต้องตระหนักเลยครับว่า